สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
จ๊ะอาสยามออกมาเปิดใจทั้งน้ำตานะคะถึงสาเหตุการเลิกรา
ไปกับคุณแจ๊คธนพลคือจริงแล้วเธอไม่ได้บอกถึงสาเหตุหรือรายละเอียดใด
แต่เธอออกมาเปิดยอมรับรับว่าเลิกรากันจริง
ซึ่งในวันนี้ค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยกับคุณแจ๊คธนพลนะคะว่าเพราะอะไร
ทำไมคู่รักที่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น
กำลังจะมีข่าวดีเนี่ยถึงต้องมายุติความสัมพันธ์ลงนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุยกันสดผ่านทางโทรศัพท์กับคุณแจ๊คธนพลค่ะ

แจ๊คคะตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่น้องจ๊ะให้สัมภาษณ์ไปว่าเออเลิกรากันไปแล้ว
เราได้มีโอกาสติดต่อหรือว่าพูดคุยกับน้องจ๊ะบ้างไหมคะ
ตอบบ้างไม่ตอบบ้างแล้วแต่เขาจะว่างอะครับ
ก็ให้กำลังใจเขาครับ ค่ะ

ที่เขาพูดถึงแต่เรื่องดีๆของเราอะไรอย่างเงี้ย

ก็มีการติดต่อกันผ่านทางไลน์บ้างเล็กน้อยอย่างนี้ใช่ไหมคะ

เขาตอบไหมคะพี่แจ๊คตอนที่เราส่งไลน์ไป
ค่ะ

ขออนุญาตถามนิดนึงนะคะว่า

พอจะบอกสาเหตุของการเลิกรากันครั้งนี้ได้ไหมคือ
หลายคนจับจ้องว่าคู่นี้เป็นคู่ที่น่าจะมีข่าวดีแน่นอน
แต่จู่ก็เหมือนกับว่าเลิกกันเฉยเลย
พี่ไม่อยากพูดถึงเรื่องนั้นนะ
เพราะว่าถ้าเรื่องนั้นมันเป็นไปเกี่ยวกับเรื่องที่น้องสัมภาษณ์ไปแล้ว
ก็เป็นเรื่องครอบครัวซึ่งมันละเอียดอ่อน
พี่ก็ไม่อยากแบบจะไปเดาว่ามันไป
เหตุอะไร ค่ะ แต่ก็คือไม่มีเรื่องมือที่สามหรืออะไรเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะ

ไม่มีแน่นอนนะคะแล้วพี่แจ๊คคิดว่าจะลองดูอีกสักครั้งไหม
จะลองเดินหน้าง้อน้องดูไหมคะ
คือพี่ตอนนี้พี่ก็อยู่ในจุดที่แบบ

พี่ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปมีหรือจะไปเริ่มอะไรกับใครอยู่แล้วไง

คือถ้ามันจะดีกลับมาดีกันไหม
หรือว่าหรือจะเป็นยังไงต่อไปอันนี้
มันก็ต้องมันก็ต้องให้น้องให้เวลาน้องเขาอะให้เป็นคน
คือตอนนี้พี่แจ๊คก็ยังไม่มีใครไม่มี
ไม่มีอะไรกับใครไม่มียังไม่มีใครเข้ามาในตอนนี้ใช่ไหมคะ

ค่ะพี่แจ๊คมีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าสาเหตุการเลิกรากันในครั้งนี้เนี่ยส่วนหนึ่งมาจากพ่อแม่ของน้องไม่ปลื้มเราจริงหรือเปล่าคะขออนุญาตถามหน่อย

เพราะว่าคือเราอยู่วงการมานานใช่ไหมแล้วมันมีข่าวมีอะไรแบบนี้
บางทีมันก็เป็นเรื่องจริงบ้างไม่จริงบ้างอะไรอย่างนี้
ซึ่งได้ยินจากปากคนมาบ้างอะไรอย่างนี้บ้างหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า
แต่พี่ไม่อยากจะเดาเพราะว่าตัวพี่ก็เคารพพ่อเคารพแม่น้องครับ
พี่แจ๊คค่ะตอนนี้ถ้าเกิดจ๊ะดูอยู่จ๊ะฟังอยู่พี่แจ๊คอยากจะฝากอะไรถึงน้องจ๊ะไหมคะ
คือพี่เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเขาแค่นั้นเองเพราะว่าเขา ทำงานเยอะแล้วเขา ค่ะ
มันจะมานั่งคิดแต่เรื่องแบบนี้คือคือคือที่พี่ปล่อยตามน้องเขาอะเพราะว่าตามที่น้องเขาคิดนะครับ

ตามที่น้องเขาตัดสินใจก็เพราะว่าพี่เหมือนกับแบบว่า พี่ก็ไม่อยากให้เขาเครียด เหมือนเขาอยากจะทำยังไงแล้วสบายใจ
คือพี่แจ๊คก็เคารพในการตัดสิน ใจของน้องก็ปล่อยเขา

ปล่อยเขาก็โอเค อยู่ตรงไหนทำอะไรอยู่สถานะไหนแล้วมันสบายใจก็ก็ทำไป เพราะว่า ใจจริง ๆ พี่ก็ไม่อยากให้เขามา คิดเรื่องนี้มากนะ

ไม่อยากให้เป็นเรื่องที่หนึ่งในเรื่องที่เขาต้องหนักใจอะไรแบบนี้ครับ

ค่ะพี่แจ๊คตอนนี้ พี่แจ๊ครู้สึกยังไงกับน้องบ้าง
ก็ยังรักอยู่ ยังรักน้องอยู่นะ
ใช่ ครับ ค่ะ ค่ะ

ขอบคุณนะคะพี่แจ๊คขอบคุณมากสละเวลามาตอบคำถามกับเราในวันนี้นะคะ

ยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้พี่แจ๊คแล้วก็น้องจ๊ะด้วยนะคะ

คือต้องบอกว่าคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เนี่ยน้องจ๊ะเองออกมาให้สัมภาษณ์ทางน้ำตาเหมือนกัน
บอกว่าจริงแล้วพี่แจ๊คเองเนี่ยเป็นคนที่ดีที่สุด
เป็นคนที่เขารู้สึกว่ารักจ๊ะมากจริงแล้วก็มากที่สุดนะคะ

จ๊ะไปเนี่ยจากที่ดิฉันดูจากการให้สัมภาษณ์เนี่ย
จ๊ะเองก็เหมือนกับว่ายังรักแล้วก็ยังผูกพันแล้วก็ไม่ได้อยากจะเลิก
แต่จู่พอมันมีข่าวออกมาแบบนี้เนี่ยนักข่าวเราก็ต้องไปเจาะไมค์สัมภาษณ์
ซึ่งน้องเองก็ยอมรับว่าตอนนี้ยุติความสัมพันธ์คือเลิกรากันเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ
ซึ่งทางด้านวันนี้คุณแจ๊คเองก็ออกมาบอกว่าก็ยังคงรักอยู่ยังคงรู้สึกดีแล้วก็เป็นห่วงน้องอยู่

ยังไงต้องเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายนะคุณผู้ชม
จริงเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนสองคน
ปัญหามันมาจากอะไรอันนี้เราไม่รู้จริง
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลส่งกำลังใจไปให้ทั้งน้องจ๊ะแล้วก็พี่แจ๊คเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะในอนาคตก็ไม่แน่นะคะคุณผู้ชม
อาจจะได้เห็นคู่นี้กลับมาพูดคุยกันสนิทสนมกันเหมือนเดิมก็เป็นได้ยังไง
เอาใจช่วยกันไปก่อนนะคะตอนนี้เนี่ยปัญหาหลายอย่างมันอาจจะประเดประดังเข้ามา
ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกัน ใช่ค่ะ